นาทีระทึกนาทีชีวิตและนาทีความสามัคคีนะคะ

รถจักรยานยนต์ไปพุ่งชนรถกระบะ
จากนั้นคนขี่รถจักรยานยนต์ค่ะ

ร่วมมือกับกู้ภัยช่วยกันยกรถกระบะ
แล้วเอาตัวคนขี่รถจักรยานยนต์ออกมา

อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ เอาหนึ่งสอง วางให้หน่อยวางให้หน่อย อ้าวโอเคครับขอบคุณครับ
นี่เป็นความร่วมมือความสามัคคีกันจริงนะคะ
และช่วงที่ทำงานร่วมกันใช้คำนี้เลยนะ
ทำงานร่วมกันจะต้องให้สัญญาณกัน

และหลังจากนั้นก็นับสัญญาณกัน
ยกรถที่มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัม
พร้อมกันเพื่อที่จะช่วยผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ

นอนอยู่ใต้ท้องรถเอาตัวออกมาจนได้นะคะ
นี่เป็นช่วงที่คนเห็นคลิปแล้ว
ลุ้นระทึกไปพร้อมกันกับภารกิจช่วยชีวิตนี้นะคะ
รถกระบะนี้หนักสองตัน
ถ้าเป็นกิโลกรัมก็คือประมาณ สองพัน กิโลกรัม
รถคันนี้ทับร่างผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์
กู้ภัยกู้ชีพชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกัน
ยกรถขึ้นมานะคะ

เอาตัวคนเจ็บออกมาได้สำเร็จ
แต่ค่อนข้างบาดเจ็บสาหัสเหมือนกัน

ที่บริเวณศีรษะได้รับบาดเจ็บสาหัส

จากนั้นกู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ

เมื่อคืนที่ผ่านมาที่ตำบลโคกขาม

ก็คือนายธนากรเกรดแก้ว
เป็นอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน
หรือว่าอพรเขตบางขุนเทียนนะคะ
พูดคุยก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา

ชื่อว่านายธาราเทพบุญชอบอายุสิบห้าปีเท่านั้นค่ะ
หลังจากถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

และเสียชีวิตเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

เบื้องต้นทราบว่ารถกระบะคู่กรณี
ขับนำหน้ารถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิต
แล้วหลังจากนั้นกลับรถแบบกระทันหัน
ทำให้รถจักรยานยนต์เบรกไม่ทัน
พุ่งชนกลางลำรถกระบะ
เบื้องต้นตำรวจอยู่ระหว่างสอบสวนคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
เพื่อหาสาเหตุและก็จะดำเนินการตามกฎหมายนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ก็จะได้แจ้งญาติของนายธนากรผู้เสียชีวิต
ให้มารับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป
สำหรับข่าวสำหรับข่าวนี้คลิปนี้นะคะ
ก็ต้องขอบคุณกลุ่มทั้งกู้ภัยกู้ชีพ
แล้วก็ประชาชนพลเมืองดีที่มาช่วยกันนะคะ
รวมทั้งขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
ลักษณะการสามัคคีแล้วก็ช่วยกันยกรถแบบนี้
ดิฉันก็เคยเห็นบ้างในข่าวของประเทศจีน
เคยเห็นค่ะลักษณะที่แบบต้องมาช่วยกันยก
แล้วก็นี่ก็จริงเพิ่งเคยเห็นในประเทศไทย

ต้องขอบใจขอบใจน้ำใจของพลเมืองดีด้วย